ก็ต้องยอมรับว่าเป็นนักเล่าข่าวมือหนึ่งของเมืองไทย

ก่อนหน้านี้นะคะพอมีคดีความแล้วก็ตอนนี้อยู่ในเรือนจำ

ทีมข่าวของเราก็เลยทำเรื่องราวเส้นทางชีวิต
ของคุณสรยุทธ์ในฐานะสื่อมวลชนนะคะ
ติดตามจากรายงานค่ะ หกนาฬิกาหนึ่งนาทีนะครับ เรื่องเล่าเช้า
กลับมาพบกันเหมือนเช่นเคยนะครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เจาะข่าวเด่นนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่ กว่า สิบ ปีบนเส้นทางสื่อมวลชน
ที่นายสรยุทธ์สุทัศนจินดา
ในบทบาทของคนข่าวและพิธีกรรายการข่าวชื่อดัง

และวงการสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก
ด้วยลีลาและสไตล์การเล่าข่าวที่ถึงลูกถึงคน
และเป็นผู้บุกเบิกวงการนักข่าวที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง

เรื่องนี้ต้องถึงสรยุทธ์
จุดเริ่มต้นเส้นทางสื่อมวลชน

โดยทำข่าวสายรัฐสภาเป็นเวลาสองปี
และทำข่าวธรรมเนียบรัฐบาลอีกสองปี

ได้ประจำในกองบรรณาธิการ
ในตำแหน่งผู้ช่วยหัวหน้าข่าวการเมือง

เขาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้าข่าวการเมือง

และจัดรายการวิเคราะห์ข่าวให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องต่าง

ดำรงตำแหน่งรองบรรณาธิการบริหาร
ก่อนที่เขาจะแจ้ง เกิด ในวงการ โทรทัศน์ อย่างเต็ม ตัวความผิดฐาน สนับสนุนการกระทำความผิดของนาย
ด้วยการรับหน้าที่พิธีกรรายการคุยคุยข่าว

ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ช่องเก้าในขณะนั้น
ส่งผลให้ชื่อของสรยุทธ์รู้จักไปทั่วประเทศ
นั่นเป็นจุดเริ่มต้นของการตั้งบริษัทไร้ส้มจำกัด
และบริษัทชัดถ้อยชัดธรรมจำกัดขึ้นมา

ก็ถูกพายุถาถมเข้าใส่จนเสียหลัก

มีการออกอากาศช้ากว่าเวลาที่กำหนดบ่อยครั้ง
นำมาสู่การตรวจสอบคิวโฆษณา
ที่ดูแลโดยนางสาวพิชภาเอี่ยมสะอาด

ที่ยอมรับว่าใช้น้ำยาลบคำผิด
แก้ไขคิวเวลาส่วนเกินของบริษัทไร้ส้ม

การตรวจสอบพบความเสียหายกว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
จุดพลิกผันชีวิตของพิธีกรชื่อดัง

ชี้มูลความผิดและส่งเรื่องให้อายการ
เพื่อมีความเห็นสั่งฟ้องนายสรยุทธ์

มีความผิดต่างกรรมต่างวาระรวมหกกรรม
ต่อมาสารชั้นต้นได้สั่งให้จำคุก

เส้นทางกรรมกรข่าวของนายสรยุทธ์
บนหน้าจอทีวียุติลงตั้งแต่นั้น

ให้มีกระแสเรียกร้องให้เขายุติบทบาท
ซึ่งขณะนั้นเขาเป็นพิธีกรรายการเรื่องเล่าเช้านี้
แรงกระเพื่อมด้านจริยธรรมครั้งนี้สุดจะต้านทาน

ซึ่งส่งผลกระทบกับเรตติ้งของช่องเป็นอย่างมาก
ในวันนี้นายสรยุทธ์ยังคงยืนยันให้การปฏิเสธ
และขอต่อสู้คดีในชั้นดีกา

เนื่องจากคดีต้องห้ามดีกาในข้อเท็จจริง
ส่งผลให้จากนี้วงการสื่อมวลชน
จะไร้ชื่อสรยุทธสุทัศนจินดา

ที่จะหายไปจากหน้าจอทีวี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน